เอ้าไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ป่าตองจังหวัดภูเก็ตกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
คลิปนี้เนี่ยนะชาวต่างชาติค่ะปะทะกับตำรวจป่าตอง
คือชาวต่างชาติเนี่ยขี่รถผิดกฎจราจรก็ถูกสั่งปรับแต่กลายเป็นปะทะคารมกัน
เพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ยจะขอใบเสร็จแต่ตำรวจไม่มีให้สุดท้ายเถียงกันไปเถียงกันมา

ขอบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบ
ชื่อดังนะคะโพสต์พฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ตำรวจในอำเภอกระทู้หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตมีปัญหากระทบกระทั่งกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคือเนี่ยเขาถูกจับเพราะว่าขับขี่ผิดกฎจราจรก็โดนปรับไป หนึ่งพัน บาท
เขาก็ให้เงินไปนะแต่เหมือนตำรวจไม่ได้สื่อสารหรือว่าอธิบายอะไรให้นักท่องเที่ยวคนนี้เข้าใจ
เขาก็เลยพยายามถ่ายคลิปแล้วก็ทวงถามว่าทำไมเอาเงินเขาไปทำไมหนึ่งพันบาทเอาไปไหน
แล้วก็ถามทำไมทำไมทำไมย้ำอยู่แบบเนี้ยจนสุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่เหมือนผลักไล่แล้วก็ เหมือนเหมือนลักษณะกล้องมือถือที่เขาใช้ถ่ายเนี่ยถูกปัดตก
ก็ไม่แน่ใจว่าถูกตบกล้องหรือว่าถูกตบหน้าหรือว่าถูกตบตัวหรือว่าอะไรกัน

ซึ่งเจ้าของโพสต์เล่านะคะว่าชายชาวต่างชาติคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ผิดทางตำรวจก็สั่งปรับหน้าที่จ่ายนั่นแหละ
แต่ชายคนนี้เขาไม่เข้าใจในกระบวนการทำงานเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ทำร้ายร่างกายเขาซึ่งคลิปนี้ก็เลยถูกเผยแพร่ไปทั่วโซเชียลมีเดียเลยค่ะ
สอบถามคนที่ใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยวคนนี้บอกว่า ชาวต่างชาติคนนี้เพิ่งไปทะเลาะชกต่อยกับเพื่อนร่วมชาติชาวอังกฤษมาเอง แล้วก็ขี่รถออกมาหาดป่าตอง ทีนี้ตรงตรงจุดเกิดเหตุมันเป็นถนนทางเดียวไงคะ เหมือนเขาขี่สวนมา เจ้าหน้าที่ อืม
ก็ต้องเรียกปรับก็ปรับไป หนึ่งพัน บาท พอจ่ายเงินไปปุ๊บตำรวจไม่ได้ให้ใบเสร็จรับเงินไงเขาก็เลยทวงถามเลยว่าเอ้าทำไมมาปรับตรงนี้ล่ะทำไมยูไม่ให้ไอไปจ่ายที่สถานีตำรวจแล้วทำไมยูไม่ออกใบเสร็จให้ไอ
ตำรวจคนดังกล่าวก็พยายามผลักพยายามไล่
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าแล้วภาพมันก็ตัดไป
พันธุ์ตำรวจโทชินชัยพงศ์ทิพย์พักดี

ผู้บังคับบัญชาโดยตรงของนายตำรวจในคลิปนี้บอกว่า
ตอนนี้รู้เรื่องจากสิ่งที่คลิปที่เห็นในโซเชียลมีเดียเท่านั้นเอง
ก็เลยมีการสั่งให้นายตำรวจคนนี้ทำรายงานชี้แจงมาสิ

และมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
ถึงแม้ว่าทางนักท่องเที่ยวจะไม่ได้เข้ามาแจ้งความก็ตามนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยรู้มาว่าเกิดขึ้นคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ
ที่ปากซอยสวัสดิรักษ์ถนนราชอุทิศสองร้อยปี

ที่คลิปจะถูกนำมาเผยแพร่เมื่อวานนี้
ตอนนี้ตำรวจก็เลยบอกว่าก็ยังไม่รู้ข้อเท็จจริงที่แน่ชัด
ตกลงมันมีเรื่องราวเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้าง
ก็สอบสวนอยู่ตั้งคณะกรรมการแล้ว

ที่เห็นว่าเป็นเสียงแล้วก็เป็นภาพตัดไปเนี่ย
เขาแค่ตบกล้องมือถือลงไปเฉย

แต่ก็แหมพันหนึ่งอะฮะ
มีใบเสร็จอย่างที่เขาต้องการหรือเปล่าล่ะ
คือเชื่อว่านักท่องเที่ยวก็อาจจะได้ยินกิติศัพท์

มันก็มีอะไรแบบนี้แบบนั้น

แต่ว่าคนทำผิดกฎหมายก็ต้องโดนจับอยู่แล้วล่ะนะฮะ